จะไปไหนมาไหนยังไงก็ต้องขับรถอย่างระมัดระวังนะ
ถ้าคุณจะขับรถแล้วก็ใช้ยานผ่านะไปเองแล้วก็
ยิ่งถ้าเกิดว่าขอคุณพ่อขอคุณแม่มา
ขับไปนะไปเกิดอุบัติเหตุ

แต่ถามหน่อยสิถ้าชนนิดหน่อย
ป๊าหมาพ่อแม่คงไม่ว่าหรอกมั้ง

ขับรถแม่ เฉียวนิดนึง

คงไม่ว่าหรอกนะ นะ

แต่เขาจะว่าไอ้ตรงข้างหน้านี้
เอารถไปขับหรือไปทุบเนี่ย เออนั่นน่ะสิ
ไปชนอะไรมาครับ โอ้ โหตายแล้วเกิด อุบัติเหตุตายตาย ตายตาย อ่าอ่า
เราก็เห็นใจนะเอาจริงไม่มีใครอยากจะให้เกิดอุบัติเหตุหรอก
แต่ถ้าบางทีคุณยืมรถของผู้ปกครองมาเนี่ย
ไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือจะเป็นคุณแม่ อืม
ช่วยเถอะครับเอากลับไปคืนในสภาพที่ดีเหมือนเธอเหมือนเดิมเถอะครับ
เอาจริงคุณไม่เคยเหรอมีประสบการณ์แบบนี้ตอนเด็ก
เงียบเชียวคราวนี้
ติคุณชอบเล่าประสบการณ์ตรงไง

อยากแชร์ให้คุณแชร์ประสบการณ์ชีวิต ก็มีนิด
นิดหน่อยเราก็ยังมือใหม่หัดขับ